คุณผู้ชมครับคือมันมีคลิปนี้ออกมาคลิปนี้คือเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์ นะครับ ครับ
โอ้โห เขาไล่ท่านสวออกจากร้านครับเขาไล่ท่านสวคุณหญิงหมอครับ
ใช่ใช่ใช่ใช่ นี่มึงออกจากร้านกูไปเลยนะมึงออกจากร้านกู
สอีสวก็ออกไปเลย นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมมันอยู่นี่จริง ๆ ด้วยเขา

พอเห็นแบบนี้ขนาดเราดูคลิปเรายังรู้สึกชา ชาใช่
โอ้แรงคุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่นะครับ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับท่านสวครับคือถูกผู้ชายที่แสดงตัวบอกว่าเป็น
ร้านอาหารไล่ฮะไล่ให้ออกจากร้านร้านนี้อยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับในประเทศไอซ์แลนด์ครับ
ผู้ชายคนดังกล่าวโวยนะเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
ใจความบอกว่าออกไปใส่หัวไปมันมันทุจริตนะครับ
นี่ไม่ใช่ที่ของคุณเราไม่ต้อนรับคุณ
ผมแปลความที่ที่เขาพูดนะนะครับ
ส่วนฝ่ายคุณหญิงหมอก็พยายามมาถามว่าไล่ทำไมเนี่ย

แต่ผู้ชายคนดังกล่าวก็ยืนกรานนะครับ
ที่จะให้คุณหญิงหมอออกไปจากร้านเพียงคนเดียวนะครับ

กลุ่มของคุณหมอพรทิพย์นะครับคุณผู้ชม
ก็กลับไปออกกลับไป

บันทึกพฤติกรรมของผู้ชายเจ้าของร้านเอาไว้ด้วย

แล้วก็โอ้โหไล่อย่างรุนแรง นะครับ ครับ

เป็นเชฟนะเขาเป็นเชฟคนไทยแล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหาร
แล้วก็มีการไลฟ์คลิปนะครับมาตั้งแต่ขับรถนะมาจนถึงหน้าร้าน
โอ้โหพอไปดูเฟซแล้วก็ไม่แปลกใจ
ไม่แปลกใจในเจตนารมณ์นะฮะ
ก็ระบายความอัดอั้นมานะครับเอาลองไปฟังดูครับ
ถ่ายวิดีโอไปด้วยเพราะกูกะเจอมึงปุ๊บกูขับ

พอแก่ตัวแล้วปัญญาปัญปัญปัญญาหัวสมองมันกลับเหรอฮะ โอ้โห ขนาดตอนไล่ในร้านก็ว่าแรงแล้วนะ พอมาพอมาเนี่ยมาเป็นคลิปอย่างนี้ก็ยังแรง
เอาเอาเอาหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
เพราะว่าเฟซบุ๊กนะครับที่เจ้าของเขาไลฟ์
ปิดการมองเห็นเป็นสาธารณะชั่วคราวนะครับ

มีคอมเมนต์ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ทั้งนี้นะครับทั้งนี้นะคุณหมอพรทิพย์นะครับ
ก็ไปเที่ยวที่ไอซแลนด์นะครับ

ซึ่งหลายวันที่ผ่านมาท่านก็ลงรูปนะครับ

เช่นเดียวกับหนึ่งในเพื่อนร่วมทริปที่

บันทึกเหตุการณ์ของผู้ชายคนเมื่อสักครู่

ทราบชื่อว่านางสาวมันลิกาจิระพันวานิชนะครับ
ท่านเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดลบบุรี

ใช่ที่ไปด้วยตั้งแต่วันแรกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ